คือถ้าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปทุกคนก็น่าจะต้องเกิดความรู้สึกบีบหัวใจ
เดี๋ยวขวัญจะมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กน้อยที่กำลังปลอบใจพ่อคนนี้ที่ร้องไห้ขนาดนี้ค่ะ
ลูกน้อยนะคะลูกสาวค่ะคือพ่อร้องไห้ปลอบใจพ่อ
พ่อก็ร้องเศร้าโศกเสียใจสาเหตุเกิดจากอะไร
ก็เพราะว่าเมียเขานั่นแหละหรือว่าแม่ของลูกสาวเนี่ย
เสียชีวิตแบบกระทันหันอยู่ในบ้านพักคุณผู้ชมค่ะ
เกิดขึ้นที่อำเภอบางปะอินพระนครศรีอยุธยา

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำวันศุกร์แล้วนะคะ
ทางด้านของคนเป็นพ่อเนี่ยชื่อว่านายพีรพันธ์ค่ะ
เจ้าตัวบอกเสียใจจริงๆที่ไม่อาจช่วยชีวิตเมียตัวเองเอาไว้ได้
ปกติเขาทำงานที่กรุงเทพนะคะจะเดินทางไปกลับทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวคนนี้อายุเพียงแค่ห้าขวบเองนะ
แต่น้องรู้เรื่องเยอะเลยเก่งมากนะคะ
คือเหมือนกับว่าน้องน้ำหวานเนี่ยมีการเหมือนแชทไปบอกพ่อบอกว่า
พ่อแม่เนี่ยล้มแล้วก็คือคงเห็นว่าแม่หมดสติไป
เขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยพ่อแม่เป็นไรแม่นอนนิ่งอยู่บนพื้น
คือเด็กนะห้าขวบพิมพ์ได้ขนาดนี้นี่คือสุดยอดนะ
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพ่อเขาไงอยู่ทำงานอยู่ใช่ไหมในกรุงเทพ
ตัวนี้อันนี้บ้านเมียกับลูกเมียกับลูกอยู่ที่พระนครศรีธุยา
ปรากฏวีดีโอคอลกลับมาหลายต่อหลายรอบ แล้วก็กลายเป็นว่าลูกก็เอาวิดีโอคอลให้ดูและเห็นว่า
เฮ้ยแม่นอนล้มหมดสติอยู่จริง
สุดท้ายพ่อไม่รู้จะทำไงกลับมาตอนนั้นมันไม่ทันอยู่แล้ว
รีบโทรหาร้านค้าในหมู่บ้านแล้วบอกว่าให้มาช่วยดูเมียผมหน่อย
แล้วแจ้งกู้ภัยแต่กลายเป็นว่าภรรยาเสียชีวิตนะคะช่วยไม่ทันค่ะ
ตัวเขาเขาเสียใจมากนะสงสารภรรยาเพราะอะไร
ภรรยาเขาค่อนข้างมีโรคประจำตัวเจ็บป่วยทรมานค่ะ
คือป่วยเป็นโรคเบาหวานมาตั้งแต่เด็กเลยนะตัวเมียเขาเนี่ย
แล้วสักประมาณเมื่อหกปีก่อนเมียก็เป็นโรคไตอีก
และต้องฟอกไตอยู่เป็นประจำ
เมียก็ดูแลเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านที่ห้องพักนี่แหละค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแน่นอนว่าก็พบศพนะคะของนางสาวจริยา
อำเทศอายุสามสิบห้าปีนอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ใดไม่มีการถูกทำร้ายร่างกาย
ก็แน่นอนว่าน่าจะมาตามคำบอกเล่าของสามีแหละ
ว่าน่าจะมาจากโรคกำเริบและทำให้ช็อกเกิดอาการเสียชีวิต
บ่ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะทีมกู้ภัยอยุธยานำร่างของนางสาวจริยา
ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เพราะความตั้งใจของคนตาย
ต้องการที่จะเอาร่างกายของตัวเองให้เป็นอาจารย์ใหญ่นั่นเองค่ะ

โดยทางด้านของสามีแล้วก็ลูกสาวตัวน้อยเนี่ยน้องน้ำหวาน
แล้วก็ญาตินำดอกไม้ไปไหว้ศพอำลาเป็นครั้งสุดท้าย
ครอบครัวเดินทางไปนะคะที่วัดสุทธิรุจิจาราน
นำเส้นผมของคนตายไปทำพิธีทางศาสนาตามประเพณี
จะมีการสวดอภิษฐรรมศพสามคืนค่ะ
ทางด้านของสามีนายพีรพันธ์บอกว่า
ผมรักภรรยามากนะผมรักกันมานานเป็นสิบปี
หลายปีก่อนเมียผมป่วยหนักจริง
รักษาจนอาการดีขึ้นแล้วผมไม่คิดว่าเมียผม
จะมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
จากนี้ไปผมรับปากเลยผมสัญญาจะทำหน้าที่
เลี้ยงและดูแลลูกสาวให้ดีที่สุดครับ
โอ้โหบีบหัวใจจริง ปวดใจนะคะค่ะ
เป็นกำลังใจกับครอบครัวด้วยนะคะ